ใจว่ากรรมตามสนองหรือเปล่าโดนไฟช็อต โดนไฟช็อตแล้วเสียชีวิต
เพื่อนไปไหนอะเพื่อนหนีหมดเลย กว่าจะรู้กว่าจะมีคนไปเห็นห้าวัน
เข้าไปแล้วคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ถูกเปิดเผยเมื่อวานนี้ตอนห้าโมงเย็นครับ

รับแจ้งเหตุว่ามีคนเสียชีวิตในโรงงานร้าง
ซอยยูโรเทคอำเภอบางปะกง
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายจตุรงค์อายุสามสิบสองปี
ตอนไปเจอนี่ร่างเขานอนหงายเลยนะ
แล้วเสื้อเนี่ยยังมีรอยโดนไฟช็อตหลายจุดเลย
ขมับซ้ายกับดวงตาคือ

บริเวณลำตัวผู้ตายมีเชือกรัดอยู่กับอุปกรณ์ต่าง

ไฟฉายพวกครีมแล้วก็ไขควงคือ
อุปกรณ์ช่างทั้งนั้นตกอยู่ข้างตัว
บนเสาไฟฟ้ามีเหล็กเส้นมีไขควง
แล้วก็ค้อนนี่เสียบคารูเสาไฟฟ้า
ลักษณะทำเป็นบันไดเพื่อจะปีนขึ้นไปบนสายไฟแรงสูงครับ
ทราบว่าจตุรงค์ผู้เสียชีวิตเนี่ย
มากับเพื่อนอีกสามสี่คนนะก่อนหน้านั้น

จะมาขโมยเหล็กแล้วก็ลักตัดสายไฟในโรงงานร้างเป็นประจำครับ
เห็นมันร้างนี่เนี่ยอุปกรณ์ยังเสียบคาอยู่แบบนี้
แล้ววันเกิดเหตุจตุรงค์น่าจะโดนไฟช็อตร่วงจากเสาไฟตกกระแทกพื้น
แต่เพื่อนที่มาด้วยกันลืมหมดแล้วที่เป็นเพื่อนกันครับ

ปล่อยทิ้งจตุรงค์ไว้ให้เสียชีวิตแบบนั้นแหละ

จตุรงค์น่าจะเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่าห้าวัน

แล้วพบว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่

รับศพของคุณจตุรงค์ไปบำเพ็ญกุศลต่อไปฮะ